กลับมาเบรกนี้ค่ะมาที่หนุ่มหล่อกันบ้างนะคะ
อย่างน้องยอดยงสินค่ะเผลอแป๊บเดียวโตเป็นนุ่มแล้วนะคะ
แต่เห็นตัวเป็นนุ่มแบบนี้อายุแค่สิบเจ็ดไว้ขบเพาะเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็เขามีเรื่องเมาส์มาว่านะคะน้องยอดเนี่ย
กลัวพี่สาวสองช่างแต่งหน้าแซวในกองถ่าย
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังคำเฉลยกันแล้วก็เหตุผลที่แท้จริงกันค่ะ
ครับผมยังอยู่ม ห้า ครับผม แม่มาด้วยเลยไม่มีแฟน ผู้จัดการครับผู้จัดการไม่มีเหมือนกันไม่มีแฟนครับเพราะว่าเป็นคนที่ ชอบเอ่อ เล่นอยู่อยู่คนเดียว จริงไหมคะบางทีคนมาแซวน้องยอดเยอะๆแล้วก็แบบกลัว
ไม่นะครับผมก็เขาแซวเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย พี่ช่างแต่งหน้าอะไรอะ เอออันนี้กลัวจริง ล้อเล่นนะแกล้งแกล้งเขาเฉยๆครับ แหมเผลอแป๊บเดียวนะคะ หน้าใสคนนี้ก็โตขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ
พี่เขาก็หยอกเล่นเฉย
น้องเขาก็แกล้งกลัวพี่เหมือนกันแหละไม่ได้กลัวจริงนะคะ